คุณผู้ชมเมื่อวานเราเพิ่งจะนำเสนอข่าว
รถตู้ต้องใช้คำว่าโศกนาฏกรรมจริง
เพราะว่าเสียชีวิตไปถึงยี่สิบห้าศพ
ยังไม่ทันที่จะหายเศร้าเลยนะคะ

วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ

ภาวะเลขหนึ่งสามห้าสองเหมือนกัน
เป็นเหตุรถเบ้นคันหนึ่งเสียหลักตกร่องกลางถนน
แล้วก็ไปพุ่งชนกับต้นไม้
ซึ่งที่ขึ้นหน้าหนึ่งวันนี้

ว่าเลขทะเบียนของรถเบนท์เนี่ย

มันไปเป็น จะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งก็ได้
คือมันคล้ายกันกับเลขทะเบียนของรถตู้ที่เกิดอุบัติเหตุ
มีหนึ่งข้างหน้ามีสามห้าสองข้างหลังเหมือนกัน
เขาก็เลยภาวะกันเลยว่ามันเป็นเลขอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตายยกคันไฟไหม้เหมือนกันด้วย
ไฟไหม้ รถไฟไหม้
โอ้ย หันหันทำดี
มันมีปืนติดมา

ทะเบียน หนึ่งกนสามห้าสอง กรุงเทพมหานคร

แล้วก็ตกอยู่ในร่องกลางถนน สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราพนมสารคาม

กู้ภัยก็ได้มีการประสานรถน้ำดับเพลิงไปดับไฟ
แล้วก็ตรวจสอบในรถเนี่ยพบร่างผู้เสียชีวิตสามคน
เป็นผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงสองคนนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายอมรฤทธาวรสถิตวัยหกสิบสามปี
นางสริญพรรัชตะชัยอนันต์วัย หกสิบห้า ปี
แล้วก็นางยวนใจถาวรสถิตวัย แปดสิบห้า ปี
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนคือนายวิทูลถาวรสถิต
แล้วก็นายชัยโรธรัชตะชัยอนันต์

แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เท่ากับว่าคนที่เดินทางมาในรถเบนส์คันนี้ ห้า คน

พันธุ์ตำรวจเอกดุษฎีสุกรเสพ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพนมสารคาม
ก็เดินทางมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับ
เพราะว่าเร่งนำคนเจ็บออกมาก่อน
เอกสารภายในรถก็ถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว
และยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดด้วยค่ะ

เร็วมากครับ ขับมาเร็วแล้วเป็นรถทางตรงครับ

เพราะว่าด้วยความเร็วของรถเนี่ยชนต้นไม้ขาด

ต้นไม้ก็ตกใหญ่พอสมควร
รถมากันกี่คนนะ ไปห้า

ถ้าดูจากชื่อผู้เสียชีวิตทั้งห้าคนแล้ว
ก็จะรู้ว่าเป็นญาติกันหมดเลย

โดยนางยวนใจและนายวิทูลถาวรสถิตเนี่ย
เป็นแม่แล้วก็น้องชายของนายกำทรถาวรสถิต
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ที่เพิ่งจะเกษียณอายุราชการเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ
โดยทั้งหมดอยู่ระหว่างเดินทางกลับ
หลังจากที่ไปเยี่ยมนายกำทรที่ป่วย

แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ส่วนประเด็นการเกิดอุบัติเหตุ
ทั้งจากกรณีรถตู้ไปชนรถกระบะในจังหวัดชนบุรี
จนถึงรถเบนส์คันนี้ที่ไปชนกับต้นไม้
เกิดไฟลุกท่วมแล้วก็คลอกผู้โดยสารในรถ

มีคนเสียชีวิตไปแล้ว สามสิบ คนค่ะ
ซึ่งโลกโซเชียลเขามีการตั้งข้อสังเกตกัน
ถึงทะเบียนรถตู้โดยสารแล้วก็รถเบนส์
ว่ามีตัวเลขสามตัวหลังตรงกัน

ที่เกิดอุบัติเหตุในลักษณะคล้ายกัน
เลขทะเบียนยังมาคล้ายกันอีก
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงในโลกโซเทียลนะคะ